เรื่องของปลาโป่งปลาแก้วในกิจกรรมงานกาชาติ

เอาจริงคุณคือเรื่องนี้ไม่น่าเป็นข่าวได้ยาวขนาดนี้นะ ใช่
แต่ที่มันเป็นข่าวเพราะว่ามันก็มีประเด็นให้ได้ตาม
และเมื่อคืนเหตุการณ์สดร้อนนะครับ
ว่าลูกค้าเนี่ยที่ไปปลาแก้วนะครับ
แล้วก็ถูกลูกจ้างของซุ้มปลาแก้วเนี่ย
เขาบอกว่าเธอใช้มือดันนี่
ใช้มือดันเธอผิดกฎเธอผิดกติกา

ปรากฏว่าลูกค้าคนนี้เมื่อคืนย้อนกลับไปที่ซุ้มปลาแก้ว
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันกับเจ้าของซุ้ม

เรายังไม่ได้ฟังจากปากของลูกค้าคนนี้เลยนะ

มีคลิปเหตุการณ์ให้ดูกันอีกแล้วครับ

จะกลับมาหาเรื่องที่ซุ้มปาแก้ว

แล้วก็ถูกรุมจับตัวได้

จากนางสาวเมตตาแสงมุก
หลานของเจ้าของซุ้มปลาแก้ว
ที่มีเรื่องผลักกันกับลูกค้าคนนี้

แล้วก็กรณีที่เจ้าของซุ้มเนี่ย

จะเข้าไปข้างใน ถ้าเวลาเราปาจริงๆอะปาแล้วบอลจะสกูกลับมาหาเรา มันจะเด้งออก แต่ถ้าดันคือบอลเข้าข้างในอย่างเดียว คืออย่างเงี้ยคือไม่ได้ เด็กร้านหนูเขา
ประกาศตลอดเวลาอย่างเงี้ยว่ามันจะงงไง ใช่แล้วเดี๋ยวพี่พี่เขาปาได้หนูบอกว่าหนูเรียกเด็กคนลูกน้องหนูว่าไปบอกเขาหน่อยว่าเขาปาดันแล้วก็ปาเขาดูแล้วให้เขาปาใหม่ อันนี้คือเศษที่เราผลักเขา
แต่เขาเดินมาถามหาหนูกับน้าน้าหนูนั่งงานเพราะว่าวันก่อนเพิ่งมีคนมาหาเรื่องหนู
หนูเสียบโป่งหลังร้านไงหนูย้ายไปอยู่ร้านโป่งหนูตัดปัญหาไง
เราย้ายร้านหนีเขาไปแล้ว ไม่ไม่ได้อยู่ร้านเดิม ไม่ใช่อยู่ข้างกันค่ะร้าน
ก็ย้ายไปอีกร้านหนึ่งจะได้ไม่มีปัญหา แล้วพอวันนี้นะหนูก็บอกว่าให้หนูเข้าไปอยู่หลังร้าน
ต้องออกมาเดี๋ยวจะมีปัญหากันเพราะว่าเขาจะขายของไง ใช่ อ๋อวันนี้เราอยู่หลังร้านอยู่แล้ว
แล้วเจอน้าเรา แล้วหลังจากนั้นผู้หญิง ค่ะใช่นั่งข้างร้าน ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามา ใช่เดินเข้ามาถามหาหนูแล้ว น้องหนูชายบอกว่า
ไล่ไอ้กลับบ้านไปแล้วแล้วเขาถามน้าหนูเขายืนคุยกับน้าหนูว่า
ไล่ไล่มึงออกไปแล้วเหรอเขาน้าบอกว่าให้มันกลับบ้านไปแล้วเขาบอกว่าไล่ออกไปได้ไงเขาก็ไอ้นี่แล้ว
เตะได้แล้วหนูก็ไอ้นี่เขารู้รู้ทันพอดีน้องหนูอะใช่ดีนะไอ้นี่มันถ่ายคลิปไม่ได้ไม่ผมไม่งั้นไม่มีหลักฐานไปเลย
เขาถามอะไรสองสามคำเนี่ยเราก็บอกว่าคนที่ว่าที่ว่า
เขาก็เลยว่าเราว่าไอ้แบบคล้าย
สมรู้ร่วมคิด สมรู้ร่วมคิด อ๋อ

นี่เขาอะไปมาปุ๊บเขาก็เตะหน้าเลยเขาไม่ฟังเลยเตะตรงตรงนี้แล้วขวดคว้าง ขวดคว้างค่ะ ขวดน้ำที่น้ำเต็มอยู่น้ำคนนี้กด กดกด ใช่ค่ะ หน้าเรานั่งอยู่ล่างเขายืนค่ะ ตะลึงค่ะตะลึงไม่คิดว่าเขาจะทำเราเพราะเราไม่เคยทำเขา เอาเอาอะไรนะ เอาขวดอะไร อ๋อเตะปากแล้วขวดขว้าง แล้วรู้สึกไงตอนนั้น
ส่วนทางด้านของหญิงสาวที่เป็นลูกค้าที่ย้อนกลับมาที่ซุ้มปาแก้ว

ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านป่าแก้วนะ

แต่แม่ของหญิงสาวก็มาที่โรงพักด้วยนะคุณ
ชี้แจงบอกว่าลูกสาวของเธอมีอาการป่วยทางจิต
อยู่ระหว่างรักษาอาการอยู่นะครับ

บางครั้งก็หัวเราะคนเดียว

บางครั้งก็มีอารมณ์เกรี้ยวกราดด่าทอไปทั่วนะครับ
ส่วนฝ่ายเจ้าของซุ้มป่าแก้ว
งั้นบอกว่าไม่เอาเรื่องละกัน ไม่เอาเรื่องในข้อหาทำร้ายร่างกาย เพราะเห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยป่วยทางจิต เพียงแต่ให้ครอบครัวเนี่ยช่วยดูแลหน่อย ไม่ให้กลับมาหาเรื่อง
ทางซุ้มปาแก้วอีก ทางตำรวจโรงพักเมืองสมุทรปราการก็ปรับทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
ข้อหาทะเลาะวิวาดกันอย่าง
อื้ออึงในที่สาธารณะ

ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไปนะครับ
เพราะว่าก็ต้องถูกปรับทั้งคู่แหละเนาะ
ในคลิปแรกทางลูกจ้างของซุ้มเนี่ย
ก็ไปผลักตัวผู้หญิงคนนี้เขานะครับ
คราวนี้ผู้หญิงคนนี้มาเตะปากเจ้าของซุ้ม